บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
สวัสดีค่ะ มาเติมความแซ่บมื้อบ่ายกันกับเราสองสาวเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ
น้องพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ พอใจไหมเรียกน้องพลอยใช่แล้วค่ะวันนี้
พอใจมากมาก ต้องบอกว่าวันนี้เรามีข่าวแซ่บๆมาเสิร์ฟคุณผู้ชมกันเช่น เคยนะคะ ค่ะ
มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลยดีกว่าน่าจับตามากมากคุณสำหรับความสัมพันธ์นะคะ
ของฮันอิสริยาแล้วก็ไอซ์ปรีชยาก่อนหน้านี้เขาออกมายอมรับว่าห่างกันใช่ไหม
ล่าสุดมีคนตาดีเห็นว่าสาวไอซ์เนี่ยไปเดินเล่นอยู่กับหนุ่มมาร์ชจุธาวุฒิ
งานนี้หลายคนเลยสงสัยว่าเอ๊ะหนุ่มมาร์ชจุฑาวุฒิจะกลายเป็นมือที่สามหรือเปล่าคะ
เขาเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าคุณ
ก็กลายเป็นเรื่องงานเข้าไปซะแล้วล่ะคุณสำหรับมาร์จุธาวุฒินะคะ
เพราะว่ามีคนตาดีแอบเห็นว่าควงสาวไอซ์ปรีชยาหวานใจนักร้องหนุ่มฮันอิสริยะ
ไปเที่ยวกันแบบสองต่อสองแล้วฝ่ายหญิงก็ยังได้โพสต์รูปคู่ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวอีกด้วย
ประกอบกับเป็นช่วงจังหวะที่มีระยะห่างกับหวานใจเพราะไม่มีเวลาให้กัน
หนุ่มมัดก็เลยถูกจับตามองว่าจะเป็นมือที่สามความสัมพันธ์ของไอซ์กับฮั่นหรือเปล่า
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกนะคะว่าสนิทกับฝ่ายหญิงมานานแล้ว
แล้วก็มั่นใจในความบริสุทธิ์ใจของตัวเองซึ่งก็ไม่กลัวว่าฮั่นจะเข้าใจผิดค่ะ
ก็ไม่มีอะไรครับก็เหมือนผมกับไอซ์ไม่เจอกันนาน
ก็เลยวันนั้นแบบว่างตรงกันพอดีก็เลยไปเจอกันซึ่งปกติเราก็สนิทกันอยู่แล้ว
ไม่ได้ไปกันสองคนด้วยแล้วก็มีเพื่อนเรามีเพื่อนไอซ์ด้วย
ผมไม่ทราบว่าความสัมพันธ์ของไอซ์กับพี่ฮันเป็นยังไง

ฝ่ายผมมากังวลเพราะว่าก็เลยก็เลยมีทักไปถามว่าแบบว่าแบบเราเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้แต่ก็ไม่มีอะไรครับเรารู้ตัวเราดี
แต่ก็เป็นห่วงเป็นห่วงว่าเราอาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อน
แต่พี่ฮั่นเข้าใจนี่ครับใช่ไหมฮะก็ยิ้มแย้ม happy ทุกฝ่ายครับ
ด้านธุรกิจความสวยความงามที่ร่วมกับน้องสาวคนสนิทอย่างปันปันสุทัศตานะคะ
ก็ยังคงทำเหมือนเดิมไม่ได้ถอนหุ้นตามที่เป็นกระแสข่าว
แล้วก็ได้คุยกับฝ่ายหญิงแล้วซึ่งเธอก็ไม่ทราบถึงที่มาของข่าวเช่นกัน
พร้อมกับบอกว่าทั้งสองแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกจากกันเด็ดขาดค่ะ
ไม่ได้พูดนะยังดำเนินต่อไปครับทุกอย่างยังราบรื่นดีครับ ใช่ครับยังยังทุกอย่างราบรื่นดีครับเราเราแยกแยะได้ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยครับว่า ธุรกิจก็เป็นธุรกิจมันก็ยังดำเนินต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ส่วนกันอยู่ นั่นล่ะฮะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ก็ถือว่าหนุ่มมาร์ทเนี่ยเขายังโสดอยู่ส่วน สาวไอซ์ก็เป็นเพื่อนสนิทกันโอ้ยอย่าไปคิดอะไรมากเป็นเพื่อนกันก็ได้มะค่ะอืม ใช่